ใครทำพี่ติ๊กบอกเลยว่า

และพวกเราก็จะไม่ทนเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าเกือบจะถูกรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างชน
แล้วที่สำคัญแถมจะมาโดนชนบนทางเท้าด้วย
เรื่องแบบนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งในกรณี
ในอีกหลายกรณีของวินัยจราจร
ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า

ไม่น่าเชื่อเลยว่าโลกของเราไปไกลมาก
แต่เรายังคงต้องมาเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานกันอยู่เลย
แล้วก็ลงท้ายด้วยว่าวินัยจราจรสะท้อนวินัยชาติ
ซึ่งแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความเป็นห่วงเป็นใย
แล้วก็มีหลายคนที่พากันสะท้อนปัญหาว่า
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาเหมือนกัน
หลายคนเข้ามาเป็นห่วงพี่ติ๊กเป็นยังไงบ้าง

นะซึ่งจริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์ต่างแบบนี้

ว่ารถมอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมาบนทางเท้า
แล้วก็ชนคนเกิดอุบัติเหตุอะยังจะเกิดขึ้นอีกอะต้องบอกว่า
เรื่องแบบนี้ต้องให้ความสำคัญกันมากนะคะ
ก็ฝากไปถึงผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองเราดีกว่านะคะ
เพราะว่าจริงมันเป็นปัญหาที่ตอนนี้ก็เจอกันแบบปลายเหตุกันไปนะ